เอาเรื่องเลี่ยงภาษีขายที่ดินอะไรต่างตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ

คุณพร้อมพงศ์ ออกมาในฐานะอะไรยังไง
คือผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้ทนายหน้าหอเลยมาแก้ต่างให้กับผู้ที่ขายขายที่ดินตรงนี้นะ
ทนายอย่างเป็นทางการเนี่ยมีคุณวิญญัติชาติมนตรี

คือวันนั้นผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังผมเห็นคุณชูวิทย์มาแถลงว่าวันที่สามสิงหาเนี่ย
ผมอยู่ต่างจังหวัดแต่ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องนี้
สมัยผมเป็นสอสอเนี่ยตอนปีห้าสี่ถึงห้าเจ็ดผมเป็นรองประธานกรรมธิการปปช.
กฎหมายแบบนี้ผมเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่

ผู้ซื้อเนี่ยคือเขาเรียกว่าผู้ขายที่ดินเนี่ย

เวลาไปโอนเนี่ยโอนเนี่ยจะโอนแบบคุณชุวิตบอกวันเดียว
โอนคนละวันเลยสิบสองคนสิบสองวัน

แล้วก็มีการเหมือนกับตัวการร่วมรู้เห็นเป็นใจ
ทำให้เสียรัฐเสียหายถึงห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านแล้วไปกล่าวหาคุณเศรษฐา
ผมเลยเช็ครายละเอียดทั้งหมดจนผมผมตรวจสอบทั้งหมดแล้วผมก็ดูข้อมูลเก่า
ผมจึงรู้ว่านี่คุณชูวิทย์เนี่ยมีวาระซ่อนเล้นแล้ว
ทีนี้ผมก็เลยบินมาจากต่างจังหวัดเลย
แล้วผมมาขอคุยกับทีมที่ว่าเขามีข้อมูลตรงนี้
จนผมรู้ข้อเท็จจริงว่าอ้าวมันคนละหนังคนละม้วนนี่

เรื่องจริงคือหมายความว่า
มันซื้อที่ดินปีหกสองคืออยู่ที่ถนนเขาเรียกว่าสารสิน
ตรงข้ามกับสวนลุมก็เรียกทำเลทองตารางวาที่ซื้อนั้นตอนนั้นคือตกสามล้านเก้า
แล้วมีที่ดินคุณชูวิทย์เปรียบเทียบเลยคุณชูวิทย์ก็ขายไลมอนแลนด์เหมือนกัน
ของคุณชูวิทย์ทำเลซอยอยู่ในซอย อ่าแล้วทีนี้พอพอคำนวณว่า อ่า
คุณชุวิตบอกขายไป สองพัน ล้าน อ้าว สองพัน ล้านผมหารดูมันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา
ตกสามล้านหกต่อตารางวาอ้าวก็ใกล้เคียงกันนี่
ใกล้เคียงขายเดือนเดียวปีเดียวกันปีหกสอง
แล้วถามว่ามันจะมีเงินตกตกหล่นหล่นได้ไงบริษัทมหาชน
คือเอาเป็นว่าในข้อมูลที่คุณพร้อมพงศ์ไปเช็คมา
แล้วก็เอามาแถลงในวันนั้นเนี่ยยืนยันว่าคุณเศรษฐากับแสนสิริ
ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำผิดแล้วคุณเศรษฐาไม่เกี่ยวข้องในหลักการ
ไปดูวาระการประชุมแล้วเอ้าเขาอนุมัติในหลักการ
แล้วการปฏิบัติการเนี่ยมันมีฝ่ายกฎหมาย
ฝ่ายที่จัดหาเขาเรียกมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ไปดู
เวลาการโอนย้ายการการเสียภาษี
เดี๋ยวผมจะมาถามต่อนะเพราะคุณชุวิตก็บอกเอาไม่ผิดก็ไม่ผิด
แต่เขาถามเรื่องจริยธรรมของคนที่จะเป็นนายกนะ
เดี๋ยวตรงนั้นตรงนี้พักไว้ก่อนอาจารย์วีรพัฒน์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะ
ในหลักของภาษี มันมันมีกี่รูปแบบแบบไหนอะไรยังไง

แต่ผมสามารถตอบได้นะคนที่เคยเรียนกฎหมายภาษีมา
ผมจำได้เลยตอนผมอยู่ที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
วิชาภาษีเนี่ยในคาบแรกอาจารย์ก็จะบอกเลย
พวกคุณต้องอย่าสับสนนะ ระหว่างคำที่เรียกว่าวางแผนภาษี
วางแผนภาษีกับหลบหลีกภาษี หลบหลีกภาษี
และแบบสุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าหลีกเลี่ยงหนีภาษีนะครับ

หลีกเลี่ยงหนีภาษีพูดง่ายคือหนีภาษีหลีกเลี่ยงหนีภาษี
เอาหนีภาษีดีกว่าเพราะหลบหลีกกับหลีกเลี่ยงเดี๋ยวมันจะดูคล้ายกัน
คือเป็นหลบหลีกกับหนีภาษี
เราต้องซื้อกองทุนลดหย่อนภาษียังไงเราจะได้สามารถไปหักได้
ซื้อประกันชีวิตมีสิทธิประโยชน์ยังไง
รัฐบาลสนับสนุนให้เราวางแผนภาษีเพื่อเราจะได้มีเงินออมเป็นต้น
คือพูดง่ายๆคือยิ่งทำยิ่งดีรัฐบาลชอบ
เพราะมันทำให้เศรษฐกิจมันมีความมั่นคงคน
ไม่ได้เอาเงินไปใช้จ่ายสุรุยสุร่ายถูกไหมครับ
แบบที่สองเนี่ยอันนี้ต้องแยกแยะให้ดี
คำว่าหลบหลีกกับหลีกเลี่ยงหนี
เนี่ยหลบหลีกคือหมายความว่าคุณเนี่ยไม่ได้ถูกบังคับว่าจะต้องจ่าย
ถ้าคุณจะจ่ายคือคุณหลบไม่ทันเองถ้า
มายภาษีมันตั้งอยู่บนหลักการที่ว่ารัฐบาลคือรัฐเนี่ยไปบังคับเอาเงินจากกระเป๋าประชาชน ประชาชนจะยอมให้เก็บได้ก็ต่อเมื่อมีกฎหมายบังคับว่าต้องทำเท่านั้นต้องจ่ายถึงจะต้องจ่าย
แต่ถ้าเกิดรัฐบอกคลุมเคลือหรือรัฐไม่ได้ตั้งใจจะไปเก็บ

มันไม่ถูกต้องที่จะบอกว่าเมื่องงก็ต้องจ่ายไว้ก่อน

กฎหมายที่เก็บภาษีต้องชัดว่าคุณต้องจ่าย

สมมติผมอยากจะแบบซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมบอก
แล้วเรารับโอนหุ้นกันพี่จ่ายเงินมาเอาขึ้นไป

เพราะรัฐบาลกำลังจะบอกว่าคุณหลบได้
คือคุณไม่ต้องมาซื้อบนกระดาษเพราะซื้อบนกระดาษมันวุ่นวาย
มันยากมันตรวจสอบยากคุณก็ไปซื้อในตลาดสิ

ไปใช้วิธีอื่นพูดง่ายๆคือคุณหลบได้ก็หลบไป

ใช่ เป็นการหักการลดอะไรก็ว่ากันไป
สมมุติว่าคุณภาคภูมิมีลูกอย่างนี้
เราก็สามารถวางแผนว่าเราต้องลดหาค่าลดหย่อน

จะต้องไปเคลมเวลาใครจ่ายภาษีเขาจะมีช่องนะ
คุณต้องไปหักค่าอุปการะค่าอะไร

แต่ถ้าคุณหลบได้คุณกฎหมายเนี่ยยินดีคุณหลบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ